ตีสองครึ่งที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับมีชุมชนเก่าที่นาเกลือ
เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมานะฮะชาวบ้านตอนนั้นกำลังหลับกันอยู่
เพราะตีสองกว่าทุกคนต้องตื่นขึ้นมาแล้ววิ่งหนีตายกันอย่างอลละหมาน

ตากู โอ้
จบหวยบ้านกูไปด้วยมั้งกูดูแล้ว นี่ฮะ อืม โอ้โห
เปลวเพลิงแบบลุกโหมไหม้แรงมาก ไปน้ำตาก็ไหลไปเพราะว่าก็บ้านหมดกัน
ค่ะนะฮะตีสองครึ่งนะครับชุมชนนี้ชื่อว่าชุมชนป่า
ช้าจีนนะครับหรือว่าบางคนเรียกว่าชุมชนนาเกลือ
มันอยู่ที่พื้นที่บ้านนาเกลือที่บางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ตอนตีสองครึ่งสุดท้ายก็เนี่ยฮะ
คุณผู้ชมเพลิงไหม้แบบนี้เพราะว่าเป็นบ้านไม้ด้วย
นะครับทางด้านของดับเพลิงจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสา
ธารณภัยเมืองพัทยาแล้วก็หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์
พัทยาก็เข้าไปช่วยกันดับเพลิงครับ
เนื่องจากว่าเพลิงมันกระหน่ำบ้านบริเวณของประชาชนค่อนข้างหนักเหมือนกัน
เป็นชุมชนเก่าแก่เป็นบ้านติดกันแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีบ้านเรือนประมาณหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
อยู่ในห้วยลำคลองทางน้ำไหลลงสู่ทะเลครับ
แล้วก็เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ติดติดกันลุกลามไปค่อนข้างเร็วนะฮะ
เริ่มจากสองหลังแรกก่อนแล้วก็สุดท้ายก็ลุกลามกันไปครับ
ต้องใช้รถดับเพลิงประมาณห้าคันพยายามฉีดสกัดเพลิงไม่ให้มันขยายวงกว้างนะครับ
แล้วก็ไม่ลุกลามไปยังบ้านอื่นแล้วก็ต้องรีบประกาศอบพยพประชาชนออกมาจากตัวบ้าน
เพื่อความปลอดภัยใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับ
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้บางคนก็ขนข้าวขนของเท่าที่สามารถมีแรงขนออกมาได้
จากเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บไปหนึ่งคนคือนางบุญยิ่งนะฮะ
อายุห้าสิบปีเป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านหลังหนึ่งซึ่งถูกไฟไหม้ด้วยในบ้านหลังนั้นนะฮะ
ก็บาดเจ็บถูกไฟลวกตามบริเวณหัวไหล่เนื่องจากว่าไอ้เสาไม้ของบ้านเนี่ยนะฮะ
มันล้มลงมาทับระหว่างที่หนีออกมาก็เลยบาดเจ็บไปแล้วก็มีการประถมพยาบาลเรียบร้อย
ล่าสุดก็ปลอดภัยเห็นไหมดูหัวไหล่ซ้ายก็โดนเสาฟาดไปนิดหน่อยนะครับ
ทีนี้คนเจ็บเล่าตอนนั้นในบ้านเขาอยู่กันห้าคนนะฮะนอนหลับอยู่ก็ตีสองนกกำลังหลับสบายเลย
แล้วมีเพื่อนบ้านตะโกนเรียกไฟไหม้ไฟไหม้เพื่อนบ้านตะโกนเสียงดังมากก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ตอนแรกเฮ้ยงงอยู่ว่ามันอะไรกันแน่ฉันฝันหรือเปล่า
แต่มันเห็นเปลวเพลิงสีแดงฉานเลยตกใจรีบตั้งสติแล้วก็รีบวิ่งออกมา
ตะโกนเรียกคนในบ้านทุกคนช่วยพ่อออกมาจากบ้านก่อนตัวเองก็บาดเจ็บจากที่เสามันล้มทับไปนะครับ
อีกหนึ่งคนก็คือนางสาวปาริชาติอายุสามสิบปีอันนี้เป็นลูกสาวเจ้าของบ้านเหมือนกัน
ก็บอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงอาคืออาชอบดื่มเหล้าแล้วไปยืนด่าคาอยู่หน้าบ้านก็ไม่รู้
สักพักนึงลุกขึ้นมาอ้าวไฟไหม้นะฮะจึงตะโกนช่วยให้คนในบ้านรีบลุกแล้วก็ออกมา
สุดท้ายก็ออกมาได้นะฮะสิ่งที่ได้ติดมาแค่เสื้อผ้าที่ใส่อยู่กับพระเครื่องที่ติดตัวเอาไว้

ได้ยินเสียงอาพูดว่าออกมาไฟฟันมาอะไรมาอย่างเงี้ยไฟ

ใช่นะที่โวยวายอยู่ตอนนั้นแล้วพอออกมาอีกทีอะก็แดงโล่แล้วอะ
ก็เลยตั้งสติไปเอาปู่ออกมาเอาปู่ออกมาแล้วก็ป้ามาแล้วก็เรียกน้องออกมา
แล้วก็ มาเอาเขาออกมา หลังจากนั้นหนูก็ตะโกนให้คนช่วยบอกว่าให้ช่วยหน่อยเพราะว่าไฟไหม้แล้ว
เขาถึงว่ากันว่าไงไฟไหม้บ้านครั้งเดียวไม่เท่าโจรขึ้นบ้านสิบครั้ง
สุดท้ายก็เหลือแค่นี้เนี่ยเนี่ยพระเครื่องถาดเดียวแล้วไฟไหม้ด้วยนะครับ
เบื้องต้นมีบ้านเสียหายไปถูกเพลิงไหม้ไปสองหลังเท่านั้น
สันนิษฐานว่าเบื้องต้นน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แต่ว่าเดี๋ยวตำรวจต้องไปหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ